ดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะที่จังหวัดลพบุรีค่ะมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนแล้วก็ยกล้อ
จนทำให้ไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมา งานนี้มีผู้บาดเจ็บไปสามคนนะคะ
ติดตามรายละเอียดของอุบัติเหตุนี้กับอุบัติเหตุอื่นจากรายงานเลยค่ะ
กล้องหน้ารถบันทึกภาพวัยรุ่นชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนแล้วยกล้อกลางถนน
ก่อนจะพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมาอย่างจัง เพราะดีที่คนขับรถเจ้าของคลิปเบรกได้ทัน
ก่อนที่จะทับคนขับขี่และคนซ้อนรถทั้งสองคัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนนิคมสร้างตนเองโคกตูม
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าโรงโม่ศิลามณีในพื้นที่หมู่สามตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคนกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เปลี่ยนเลนกระทันหัน
รถกระบะที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทันพุ่งชนทำให้นางสาวสุนีศรีสะอาดอายุ สามสิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บ
เหตุเกิดบนถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบเอ็ด ขาเข้ากรุงเทพ นายอำนวยชูวิเชียรอายุ เจ็ดสิบ ปี
คนขับรถกระบะเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุขับรถอยู่เลนขวา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่รถจักรยานยนต์ของนางสาวสุนี
เปลี่ยนเลนกระทันหันจึงเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดเชียงรายเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเสียหลักพลิกคว่ำ
ชนเกาะกลางถนนพะหนโยธินฝั่งขาเข้าเชียงราย
ทำให้นายจรรย์เพ็ญวิจิตรอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีคนขับเสียชีวิต
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตบรรทุกเครื่องดื่มแอลกอฮอลมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก่อนที่รถจะเสียหลักชนเกาะกลางถนน
แล้วเฉียวชนกับเสาไฟฟ้าสองต้นได้รับความเสียหาย
คนขับเสียชีวิตขาดที่ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลับใน